ดูเรื่องนี้ที่ชาวบ้านก็แตกตื่นไม่ได้แพ้กับเนี่ย
ถิ่นนี้พี่คุมเมื่อกี้เลย เขาบอกชาวบ้านไปตรงนี้หน้าร้านสะดวกซื้อ อ่าฮะ
ประตูเปิดอย่างนั้นน่ะ ตู้สีเขียวนะประตูเปิดเอ๊ะ
มีใครมางัดตู้ชิงเงินหรือเปล่า เอ้าถ้าเป็นคุณ
คุณเดินไปคุณเห็นแบบนี้คุณคิดว่าอะไร ผมก็นึกว่ามีโจรมางัดตู้
งัดตู้แน่ชาวบ้านบอกไม่ได้แล้วรีบแจ้งตำรวจให้มาดูด่วนเลยค่ะ
ใช่ค่ะนี่แหละสองทุ่มเมื่อคืนนะคะตำรวจสพเมืองนครปฐม
พอได้รับแจ้งปุ๊บเอาไปตรวจสอบทันทีจะมีโจรหรือเปล่า
ชาวบ้านบอกมีคนมางัดตู้แน่ๆคุณตำรวจแล้วอาจจะมีเงินหายไปด้วยนะ
ทีนี้พอไปถึงอย่างที่บอกสามตู้มันตั้งเรียงกันใช่ไหมของสามธนาคาร
แล้วก็ไปเห็นไหมคะว่าเนี่ยตู้เนี่ยอ่าตู้นี้มันเปิดแบบนี้ นี่แหละค่ะ ครับ
คือเปิดอ้าออกแล้วในกล่องตรงนั้นมีกล่องที่เอาไว้ใส่เงินห้าช่อง
แต่มันหายไปสามช่องเหลือสองช่องแต่หน้าจอตรงนั้นมันมีการติดเอาไว้อยู่ว่า
ตู้งดใช้บริการชั่วคราว ทีนี้ก็ไปถามทางด้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม
คุณอิสราพัฒน์แสงประทุมอายุ สามสิบเจ็ด ปีก็เล่าแบบนี้
ตอนนั้นชาวบ้านตื่นตกใจก็มาแจ้งผม แล้วผมเองก็ตกใจเลยรีบมาดู
ว่าทรัพย์สินจะถูกขโมยไปประสานเจ้าหน้าที่ธนาคารให้มาตรวจสอบ
ตกลงว่าเงินมันหายไปแล้วมันเป็นการงัดแงะของโจรหรือเปล่า
ลองฟังผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเล่าค่ะ ก็เลยผมก็ส่งเข้าไลน์ฝ่ายปกครองถ่ายรูปไปแล้วก็โทรหาดาบโจ๊กให้มา ก็เลยมานั่งเฝ้ากัน
มันตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เขาแจ้ง ทางผมนะทางผมอะที่เขาแจ้งคือตอนช่วงมืดๆเนี่ยแหละ ช่วงทุ่มเนี่ยหลักทุ่มแต่ตู้เนี่ยเขาว่าเปิดตั้งแต่น่าจะเที่ยง เหรอ อืม เพราะว่าเจ้าที่ธนาคารเนี่ยโดยปกติมันจะต้องมาเปิดเก็บเงินจ่ายเงิน
น่าจะสำเภา ตรงนี้น่าจะเพราะมีสติ๊กเกอร์อะไรแปะตรงนั้น เออเนี่ย
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาเพราะลูกบ้านแจ้งนะตกลงเนี่ยตู้นี้มันถูกงัดไหมคุณ

ทีนี้เจ้าหน้าที่บอกเป็นไปได้ที่มันเปิดแบบนั้น
เพราะไอ้ตัวกาวสติ๊กเกอร์ที่เอาไปติดคงจะเหนียวไม่เพียงพอ
ไอ้ที่ติดก็คือติดตรงประตูตู้เนี่ย ใช่นี่นี่แบบนี้
อยู่ระหว่างการแก้ไขเนี่ยจริงติดไว้
คือปิดประตูตู้ก่อนนะแล้วก็ติดไว้ว่ามันเสีย
เจ้าหน้าที่ธนาคารบอกสงสัยกาวมันเหนียวไม่พอ
มันก็เลยประตูเปิดอ้าออกมาแบบนั้น
ชาวบ้านก็เลยตื่นตกใจยืนยันนะแบบนี้
เจ้าหน้าที่ธนาคารบอกแล้วว่าไม่มีเงินสดอยู่ในตู้
ตอนนี้อยู่ระหว่างการลงโปรแกรมลงข้อมูล
ปรับปรุงแก้ไขใหม่เพื่อให้ลูกค้าได้มาใช้บริการไหนนะคะ
ไอ้สามกล่องเก็บเงินไม่ใช่ถูกป้นไปใช่ไหม